เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นภูวิลล่านะคะ

มันมาจากการที่เคยเป็นอริเก่ากันมาก่อน

พอมันมาเห็นหน้ากันแล้วมันเกิดไง
รู้สึกว่าเฮ้ยแม่มีเรื่องว่าแฟนของอีกฝั่งนึง

งานเลี้ยงนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของสาวชงเหล้าคนหนึ่ง
แล้วเกิดอาการหึงหวงฝั่งคนก่อเหตุด้วย
กลับบ้านไปเอาปืนมายิงเลยค่ะ

เป็นลักษณะเหมือนภูวิลล่าบ้านหลังหนึ่งอะค่ะ
อยู่ในตำบลบ้านพร้าวที่อำเภอบ้านนา
ตำรวจสภ.บ้านนาเนี่ยเขาก็เข้าไปตรวจสอบ
คุณผู้ชมดูกองเลือดยังกระจายอยู่ตรงบริเวณทางขึ้นบันไดอยู่เลยนะคะ

ข้าวของกระจัดกระจายแตกเต็มไปหมด
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูตรงฝาผนังปูน
มีร่องรอยของกระสุนปืนด้วยนะคะ

รวมไปถึงข้าวของขวดแก้วทุกอย่างแตกกระจายเกลื่อน
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกเกลื่อน

เจ็บคนนึงเนี่ยคือนายอัครพงศ์ลัทธิธรรมอายุสามสิบสองปี
เขาถูกยิงเข้าที่บริเวณหัวไหล่ขวาแล้วก็กระสุนเนี่ยทะลุเลยค่ะ
แล้วก็ที่บริเวณแก้มขวาเนี่ยรวมสองนัด
ส่วนอีกคนนึงนะคะเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสองปี
แต่ลักษณะของหญิงสาวที่อายุ ยี่สิบสอง ปีรายนี้เนี่ย
น่าจะโดนลูกหลงเหมือนโดนสะเก็ดแล้วกระเด็นไปโดนเธอ
เธอก็เลยมีแผลที่บริเวณมุมมุมฝีปากนะคะ

แต่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดค่ะ
ทางด้านพี่ชายของคนเจ็บอะค่ะที่โดนยิงเข้าหัวไหล่ขวาเนี่ย
นายอัครพงศ์คือคนเจ็บพี่ชายชื่อนายอคินาอายุสามสิบห้า
พี่เนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่าอัครคมน้องชายผมเขามีอาชีพรับศักยันต์
เป็นช่างศักยันต์นั่นแหละมางานฉลองวันเกิดของสาวชงเหล้าคนหนึ่ง
รู้จักกันอายุสิบเก้าปีก็เลยมีการมาเช่าบ้านพัก
ลักษณะภูวิลล่าแห่งนี้เนี่ยในที่เกิดเหตุ
มาเช่าฉลองวันเกิดกันค่ะปาร์ตี้กันนี่แหละในราคา สี่พันเก้าร้อย บาท
คนในงานเนี่ยมาก็ตั้งยี่สิบคนนะก่อนเกิดเหตุ
คืออัครพงศ์น้องชายผมไลน์มาบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ผมเจอเก๋วังน้ำว่ะ
เอ้าเก๋วังน้ำเป็นใครอริเกา อ๋อ หรือชื่อจริงเขาชื่อนายกิตติศักดิ์บัวเจริญ
บอกเอ้าพี่เก๋มาด้วยนี่ฝั่งขวามือ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอน้องไลน์มาบอกแบบนั้นเป็นห่วง
เป็นห่วงเลยตัดสินใจเฮ้ยเดี๋ยวมีเรื่องกัน

ก็เลยขับรถมาตามหาน้องชายโถจังหวะพอผมมาถึงที่บ้านภูวิลล่าแห่งนี้
ผมเห็นเก๋วังน้ำอะเดินกลับเข้ามาในงานเอ๊ะแล้วเขาไปไหน
พอจังหวะเดินกลับเข้ามาในงานปุ๊บเกิดทะเลาะวิวาดกัน
กับน้องผมแล้วชักปืนยิงใส่น้องผมจนเจ็บอาศัยช่วงชุลมุนหนีไปเลยค่ะ
ไม่ไม่เขาวิ่งหนีเขาวิ่งออกมาจากในห้องครับ
ออกมาแล้วก็มาแอบตรงนี้แล้วก็หันหันเอียงเอียงนี้อยู่ครับ
ครับ น้องผมยืนอยู่ตรงเสาแค่นี้ แล้วหนูก็วิ่งมา วิ่งมา
คือพอผมผมวิ่งหนีเข้าไปในบ้านปุ๊บผมเห็นน้องผมอยู่หน้า
ผมก็เลยวิ่งออกมายังไม่ทันถึงตัวน้องผมน้องผมล้ม
ผมก็เลยมากอดมัน กอดมันเสร็จปุ๊บผมก็เลยบอก
ยกมือบอกทางนี้ว่าพอแล้วแต่เขาก็ยังยิงอยู่
แต่ไม่ได้ยิงผมแล้วคือยิงขึ้นข้างบนผมกลัวน้องผมโดนซ้ำไง
ผมไม่รู้ว่ามันตายหรือเปล่าตอนแรกผมก็เลยมากอดไว้ก่อน
คือเรื่องลึกจริงผมไม่รู้แต่มันน่าจะเกิดจากผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่รู้แฟนเขาทำงานอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้รู้ลึก
แต่เหมือนว่าน้องผมเคยบอกไว้ว่าแฟนมากินเหล้าด้วยอะไรอย่างนี้
เขานะแล้วเขาหึงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
นี่คือข้อมูลจากตัวของพี่ชายคนเจ็บนะคะอัครพงศ์
คือพี่เนี่ยชื่ออาคินา เมื่อกี้ได้ยินที่พี่พูดไหม
พี่บอกว่าคือเหมือนกับแฟนของทางด้านของเก๋วังน้ำมาอยู่ในงานนี้

และอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยอาคินาเล่าแบบนี้บอกว่า
ตอนที่น้องผมโดนยิงผมเข้าไปกอดด้วยนะ
คือไปกอดขวางแล้วขอเขาว่าอย่ายิงต่อ
แล้วเก๋วังน้ำเหมือนยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะคะ
คือไม่งั้นเขาคงคิดว่าน้องผมยังไงก็ต้องโดนยิงซ้ำแน่
ตำรวจบอกอะไรว่าอะไรเมื่อสักครู่คุณผู้ชมค่ะ
เราเห็นใช่ไหมว่าตรงบริเวณฝาผนังมันมีรอยกระสุนปืน
แล้วยังไปเจอปลอกกระสุนปืนที่ขวัญบอกตอนต้นว่า
นี่เมื่อกี้ปลอกกระสุนปืนเนี่ยตำรวจตอนไปถึงที่เกิดเหตุ

ฉะนั้นตำรวจบอกแบบนี้ว่าไม่ใช่ยิงฝ่ายเดียวแน่นอนเลย
อย่างนี้อาจมีการยิงต่อสู้กันนะคะเพราะ
ผนังปูนเนี่ยรอยกระสุนเต็มไปหมดเลย
แต่เดี๋ยวต้องสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กับคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ทั้งหมด
เอาอย่างนี้เราส่งคุณเนติชาวไปเลยดีกว่า
ไปที่บ้านพักภูเวลล่าแห่งนี้ค่ะ
ไปที่เกิดเหตุปรากฏว่าบ้านหลังนี้มีแขกเข้าพักแล้วนะคุณมิ้น

ก็มาเปิดให้เช่าพักได้เป็นปกติ

อาจจะหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะคะ นะ นั่นสิคะ

คุณหมีค่ะนามสมมุตินะเจ้าของบ้านพักแห่งนี้
บอกว่าวันเกิดเหตุคือเขาได้รับการติดต่อ

แล้วก็บอกว่ามีคนมาประมาณสักยี่สิบคน

เพราะเสียงปืนดังเป็นสิบสิบนัดปัง

ก่อนเห็นผู้ชายวิ่งขึ้นรถกระบะสี่ประตู

เลยมาดูแล้วก็รีบแจ้งตำรวจค่ะ

เราก็เลยต้องไปที่บ้านของเก๋

คือเก๋วังน้ำเนี่ยเขามีคุณแม่

แล้วก็อยู่กับลูกชาย

ทีนี้คือมีลูกชายอีกคนนึงของคุณแม่ค่ะ

พ่อของตัวเอง เป็นลูกชาย
บูมนี่เป็นลูกชายของเก๋วังน้ำใช่ไหมคะ?

บูมคือลูกชายของเก๋วังน้ำ

จริงๆไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้มาหลายปีแล้วนะพี่นักข่าว

แล้วเขาก็ไปอยู่ที่บ้านของภรรยาเขาคนนั้นนั่นแหละ
นานทีต่างหากเขาถึงจะขับรถ
คือผมขับรถบังเอิญไปเจอพ่อ
เวลาเจอกันผมทักทายพ่อปกติ

ปกติพ่อผมเป็นคนเป็นที่รักของเพื่อนฝูงนะ
แล้วก็เพิ่งจะมารู้ว่าพ่อผมเนี่ยไปยิงคน
หลังจากที่เป็นข่าวปรากฏออกไปเนี่ยแหละค่ะ

ของหญิงสาวรายหนึ่งก็อายุยังน้อยอยู่เลยล่ะค่ะ
ก็เห็นว่าเมื่อคืนนี้เธอก็มีการโพสต์นะ
นี่เป็นแบบนี้เป็นสตอรี่เอาไว้อะ
หลายสตอรี่เลยที่จัดวันเกิดปาร์ตี้กันอยู่ในงาน
ก็จะเห็นแต่มีแต่ความสนุกสนานอยู่ในงานเลี้ยงนะคะ
หลังเกิดเหตุเธอก็มีการโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้ว่า
ทำอะไรไม่เกรงใจไม่ไว้หน้ากู

กูตั้งใจทำแค่ไหนมาทำงานกูพัง
แถมต้องมาเข้าโรงพักอีกพอกันที
นี่คือข้อความนะคะที่หญิงสาวเจ้าของวันเกิดโพสต์เอาไว้

นางสาวเอนามสมมุตินะคะอายุสิบเก้าปี

เธอเห็นเนี่ยเก๋วังน้ำมาที่งานวันเกิดเหตุ
แล้วก็คือเหมือนกับเต้นยั่วยุกัน
จนกระทั่งไปโดนรุ่นพี่ในกลุ่มของเธอด้วยซ้ำ
ชักปืนออกมาตอนนั้นทุกคนเนี่ยวิ่งหลบหนีกันเลย
ตอนนั้นเนี่ยพยายามคือเหมือนกับว่าจะแชท
เธอพยายามจะแชทเพื่อให้ใครสักคนมารับ
เพราะเธอกลัวกลัวว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นแน่ค่ะ
คือเขาช่วยอะเขาช่วยแบบว่าเอาเอาปืนออกมายิงช่วยคือไล่ให้เขาไป

เพราะงานเนี้ยเขาไม่ได้เชิญมาด้วย
ก็ไม่ได้เชิญใช่ค่ะเพราะเขามารอบสองอะ
รอบแรกเขากลับไปแล้ว รอบสองมาเขาก็พกปืนมาด้วย
เธอก็ให้ข้อมูลแบบ นี้นะคะ เพราะเธอเองก็เป็นแฟนสาวของคน เจ็บนะ ไปได้ด้วย ดี ใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าอ้าว
และก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่าบาดหมางกันมาก่อน
จำได้ไหมที่ตัว พี่ชายบอกว่าเคลียร์จบไปแล้ว โอ้ หลายเดือนแล้วอะ
และผมเองนี่แหละก็เป็นตัวกลางในการเคลียร์ให้
ระหว่างอัครพงศ์กับเก๋วังน้ำมาก่อน

มันก็คือเรื่องแฟนของเก๋ค่ะ
คือแฟนของเก๋เนี่ยชื่อแบม
เคยมีการหาเด็กเอ็นให้กับอัครพงศ์คนเจ็บ
แล้วก็มีการชอบขอตามไปเที่ยวด้วย
เก๋วังน้ำมาเหรอก็ไม่พอใจ
ก็เลยทำให้มีปัญหาทะเลาะกับอัครพงศ์นั่นแหละ

ตำรวจบอกว่าออกหมายจับเก๋วังน้ำค่ะ

เรื่องของพกพาอาวุธปืนมีอาวุธปืนอีกต่างหาก
แล้วก็การยิงปืนด้วยนะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไปที่เกิดเหตุ
เพราะอย่างที่บอกว่าแฟนสาวก็เป็นเด็กชงเหล้า

เจ้าตัวก็เลยตามไปด้วย
ตอนนี้เบื้องต้นตำรวจให้ข้อมูลมาแบบนี้
ว่าตัวเก๋วังน้ำประสานขอมอบตัวแล้ว
ส่วนทางนายอัครพงศ์คนเจ็บก็เห็นบอกว่าปลอดภัยแล้วด้วยนะคะ